คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่คนร้ายบุกเข้าไปยิงสองสามีภรรยาเจ้าของปั๊มน้ำมันที่อำเภอเมืองสระแก้วนะคะเมื่อสามสิบกันยายนที่ผ่านมาตัวสามีเนี่ยเสียชีวิต
ภรรยาเนี่ยบาดเจ็บสาหัสแล้วก็มีความคืบหน้าก็คือคนที่จ้างหวานก็คือเจ้าของปั๊มเดิม
เป็นผู้ป่วยอำมพลึกนอนติดเตียงซึ่งนักข่าวของเราก็เคยไปสัมภาษณ์
ตอนแรกให้ข้อมูลว่าได้ยินเสียงเลยตัวภรรยาเนี่ยวิ่งเข้ามาขอความช่วยเหลือหลังจากถูกยิง
แล้วก็เป็นคนเรียกให้แม่บ้านพาไปส่งโรงพยาบาลครับ
แต่สุดท้ายจากการสืบสวนสอบสวนของตำรวจเจ้าของปั๊มเดิมที่เป็นคนอยู่ใกล้ๆปั๊ม
เป็นข้างบ้านเรือนเคียงกันนี่แหละเป็นคนจ้างวานอืม

เพราะว่าให้สองสามีพระยาคู่นี้มาบริหารกิจการปั๊มน้ำมัน
แต่ว่ามีข้อแม้ว่าจะต้องดูแลตัวเองนะตัวเองเป็นผู้ป่วยนอนติดเตียงอยู่
หลังไม่ค่อยดูแลกันแล้วก็เงียบหายไปเป็นสองปี

คนที่เป็นฝ่ายภรรยาเนี่ย
ที่ตอนนี้ยังสาหัสอยู่เนี่ยเขาเคยเป็นคนดูแลเป็นคนดูแล
ผู้ชายคนนี้ที่เป็นอำมพลึกป่วยติดเตียงอยู่เนี่ยใช่ไหม
แต่พอให้กิจการปั๊มน้ำมันไปกลับไม่ยอมมาดูแล
ใช่เนี่ยค่ะแต่สุดท้ายเนี่ย
คนที่ตำรวจบอกว่าคาดว่าเป็นคนจ้างวานให้ก่อเหตุ
เขาก็ตกน้ำเสียชีวิตก็เลยคาดว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
คือหลังจากเป็นพยานให้ปากคำกับตำรวจไปได้

เออไปเจอว่าตกคลองเสียชีวิตค่ะ
แล้วคนที่ลงมือก่อเหตุ โอ้โหประวัติเนี่ยนะ
ก่อคดีใหญ่มาเยอะเป็นอดีตตำรวจ
แล้วก็เคยต้องโทษประหารชีวิตแต่หลบหนีหมายสาร

ทีนี้ก็ต้องตามตัวค่ะมือปืนกับภรรยานะคะที่มาก่อเหตุนี้นะคะ

คดีที่คนร้ายใช้ปืนประกบยิงนายประชาวรทัศน์อายุห้าสิบสองปี
และนางปาลิดาวรทัศน์อายุสี่สิบเก้าปี
สองสามีภรรยาเจ้าของปั๊มน้ำมันศรีสุวรรณรุ่งเรือง

เหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างอุกอาจเมื่อ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมานะคะ
สองคนนี้ค่ะตัวนายประชาเนี่ยเสียชีวิตนะคะ
นางปาริดาบาดเจ็บสาหัสค่ะ
ตำรวจภูทรเมืองสะแก้วสืบสวนจนออกหมายจับ
เป็นคนลงมือก่อเหตุนะคะเหมือนเป็นมือปืนที่รับจ้างวานอะ
สุโขใจนะคะสองคนนี้ถูกออกไม้จับอยู่นะคะ
ตอนนี้กำลังตามตัวเพื่อมาดำเนินคดีค่ะสองคนนี้ประวัติอาทยากรรมนี่โอ้โห
เยอะเลยนะคะหนีโทษประหารมาแล้วถึงสองครั้ง
เป็นอันตรายต่อสังคมนะคะหน้าตาเป็นแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
ช่วยกันแจ้งเบาะแสได้ล่าสุดวันนี้ค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกพิรมจันทราพิรมผู้กำกับการสภ.เมืองสระแก้ว
ได้เรียกทีมสืบสวนประชุมติดตามความคืบหน้าคดีนะคะ
แล้วก็บอกว่าตอนนี้แบ่งทีมตำรวจของสพเมืองสะแก้วออกเป็นสองชุด
เพื่อทำงานร่วมกับตำรวจภูทรจังหวัดและตำรวจภูทรภาคสอง
ลงพื้นที่ไปเก็บพยานหลักฐานเพิ่มเติม
เพื่อให้ละเอียดรอบครอบและรัดกลุ่มมากที่สุดนะคะ ครับ

จากนี้ค่ะได้รับแจ้งจากทางผู้บังคับบัญชาระดับสูง
ว่าประสานกำลังหน่วยอรินทราช
พร้อมในการติดตามตัวผู้ต้องหารายนี้ค่ะ
เพราะว่าถือว่าเป็นบุคคลอันตราย
ก่อเหตุฆ่าคนตายมาแล้วหลายคดี
กำชับเลยว่าถ้าชุดไหนเจอเบาะแสคนร้าย
ให้ใช้ความเด็ดขาดตามยุทธวิธี
และสามารถเข้าจับตัวได้ทันทีนะคะ
นอกจากนี้มีการประสานกับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองค่ะ
เข้มตามแนวชายแดนและวางกำลังป้องกันการหลบหนีออกนอกประเทศ

แต่ว่าจากการตรวจสอบข้อมูลล่าสุดคาดว่ายังอยู่ในเมืองไทยนะคะ
ว่าผู้ต้องหาทั้งสองคนนี้น่าจะหลบอยู่ในพื้นที่ภาคกลาง
ส่วนการออกหมายจับผู้ร่วมก่อเหตุเพิ่มเติมตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของตำรวจชุดสอบสวนค่ะ
ตำรวจรู้ตัวคนที่เกี่ยวข้องในคดีนี้เกือบทั้งหมดแล้ว
แต่ขอไม่เปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติม
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่วัดสะแก้วพระอารามหลวงค่ะ
ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานศพของนายดำรงฤทธิ์กิติวราพรหรือเฮียท้ง
เฮียท้งคนนี้เป็นผู้ต้องสงสัยจ้างวานฆ่านะคะอย่างที่บอกคุณผู้ชม
ว่าพอมาให้ข้อมูลอะไรกับตำรวจเรียบร้อยแล้วเนี่ยหายไปสุดท้ายมาพบว่าตกน้ำเสียชีวิต
คาดว่าอาจจะเป็นการฆ่าตัวตาย คือพบพยานหลักฐานเชื่อมโยงเกี่ยวกับคดีนี้นะคะ
ว่าเฮียท้งเนี่ยฆ่าตัวตายหนีความผิดด้วยการเข็นรถวีลแชร์ลงน้ำไปเลยอะค่ะ
สถานีตำรวจภูทรลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญเป็นท้องที่ของเหตุการณ์เสียชีวิตของเฮียทงนะคะ
คือญาติก็ตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่สาราธรรมสังเวศ
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะมีแค่ญาติสนิทไปร่วมงานนะคะ
ทีมข่าวของเราก็พยายามไปสอบถามไปคุยเรื่องคดีนะคะ
แต่ว่าทางญาติไม่อนุญาตให้สื่อเข้าไปเก็บภาพบรรยากาศ
รวมถึงไม่ให้สัมภาษณ์อะไรเพราะว่าต้องการความเป็นส่วนตัว
มีป้ายงดรับซองติดเอาไว้ด้วยนะคะ
นี่คือเฮียท้งค่ะตอนที่ยังมีชีวิตอยู่
ทีมข่าวของเราเคยไปสัมภาษณ์เฮียท้งตอนนั้นเนี่ย
เฮียท้งให้สัมภาษณ์ในฐานะเป็นพยาน
ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าตกเป็นผู้ต้องสงสัยว่าเป็นคนจ้างหวานฆ่านะคะ
ผลการชนะสูตรของเฮียท้งหรือนายดำรงฤทธิ์คนนี้นะคะ
ลงความเห็นว่าจมน้ำตาย
แต่ไม่รู้ว่าจมน้ำเพราะอะไร
เพราะตามร่างกายไม่มีร่องรอยการต่อสู้
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย
ตำรวจสพลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญ

เพื่อหาสาเหตุการตายที่แน่ชัดต่อไปค่ะ
แล้วบ้านอยู่ที่สะแก้วใช่ไหม

ทีมข่าวพยายามที่จะติดต่อไปยัง
นางปาริดาที่ถูกคนร้ายยิงสี่นัดนะครับตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
สมเด็จพระยุพราชสะแก้วนะ แล้วก็ลูกสาวด้วยนะฮะ
ก็พยายามจะสอบถามความคืบหน้าอาการล่าสุด
อาการก็คือปลอดภัยแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดอะไรทั้งสิ้นนะครับ
โดยบอกว่าตอนนี้ให้การกับพนักงานสอบสวนไปหมดแล้วนะครับ
แล้วตอนนี้ก็มีตำรวจไปให้ความคุ้มครองอย่างแน่นหนาเลยนะครับ
ส่วนการติดตามตัวสองสามีภรรยาที่เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ
ตอนนี้ตำรวจได้ผนึกกำลัง ออกตรวจสอบในทุกภาคส่วนนะครับ
แล้วก็ใช้หลายส่วนมาร่วมมือกันนะครับ
หนึ่งในนั้นก็คือกองปราบรามนะครับ
โดยพันธุ์ตำรวจเอกจิรพบภูริเดชรักษาการผู้บังคับการกองปราบราม
บอกว่าตอนนี้ตั้งชุดปฏิบัติการออกสืบสวนหาข่าว
แล้วก็กำชับให้ทำงานอย่างระมัดระวัง
เนื่องจากคนร้ายอาจจะมีการต่อสู้ไม่ยอมให้จับกลุ่มแต่โดยดี
โดยนายพันศักดิ์มีพฤติกรรมเป็นมือปืนที่โหดเยี่ยม
มีคดีติดตัวจนสารจังหวัดสาแก้ว

แล้วก็หลบหนีวันที่ถูกพิพากษาไม่ยอมมาฟังคดี
แล้วก็มาก่อคดีฆ่าคนตายอีกอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมาย

มีสืบสวนหาข่าวในพื้นที่รับผิดชอบ
ภาคตะวันออกกับภาคอีสานตอนบนแล้วก็ตอนล่าง
มีชุดสนับสนุนการทำงานของตำรวจท้องที่
แล้วก็ชุดลงพื้นที่สืบสวนเชิงลึก
เพื่อหาสาเหตุการตายที่แท้จริงของเฮียท้งด้วย
ผู้ต้องสงสัยคนบงการก็คือเฮียท้งเนี่ย
คือตอนนี้ต้องไปดูว่า เสียชีวิตเพราะฆ่าตัวตาย
หนีความผิดหรือถูกฆ่าตัดตอน
ตรงจุดนี้นะครับซึ่งชุดสืบสวนมีข้อมูลเบาะแสแล้ว
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดนะครับ
เชื่อว่าผู้ต้องหาทั้งสองคนที่ตามจับก็ยังอยู่ในประเทศนะครับ
จากการตรวจสอบในฐานข้อมูลของตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
พบว่าทั้งสองคนยังไม่ได้เดินทางออกนอกประเทศ
เพื่อป้องกันการหลบหนีทุกช่องทางเลย